หนุ่มเจ้าของรถจักรยานยนต์โพสต์ร้องออกมาแบบนี้เลย
ถูกคนร้ายแต่งกายคล้ายคนงานก่อสร้าง
ขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าหอพัก
มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวหลายครั้งแล้วนะฮะ
เชี่ยวชาญถึงขนาดใช้เวลาไม่กี่นาทีในการขโมยไปเลย
นี่คุณผู้ชมฮะมาดูภาพเหตุการณ์นี้เอาไปจับโจรได้เลยนะครับ
วงจรปิดบริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งนะฮะในพื้นที่ตำบลปากเกร็ด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จับภาพของชายแต่งกายคล้ายคนงานไซส์งานก่อสร้าง
เกงขายาวสีดำใส่ผ้าคลุมหัวปิดบังใบหน้าครับ
เดินเข้ามาหน้าตึกแบบนี้นะฮะก่อนจะไปที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
แม่พุ่งเป้าไปยังการรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
พยายามงัดแงะรถคันนี้แต่ไม่สำเร็จครับ
ก็เลยเดินไปที่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายแล้วก็ลงมือเอาเลย
ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็สามารถสตาร์ทแล้วก็ขี่หลบหนีมุ่งหน้า

ผู้เสียหายก็คือน้องวิศนุรัตนรุษอายุ ยี่สิบสอง ปี

ระบุข้อความว่าใครพบเห็นรถสีนี้ล้อสีแดง
คุ้นกับคนนี้ฝากล็อกตัวไว้ให้ด้วยเลยนะครับ
ขโมยรถเมื่อคืนขับออกไปทางปากเกร็ด
ทะเบียนรถบอกแบบนี้เลย เก้า กไก่รอเรือ เก้าแปดศูนย์หก นะครับ
ทีนี้เราก็พูดคุยกับผู้เสียหายนะ
บอกว่าผมเองนำรถมาจอดที่หอพักของเพื่อน

ก็เลยเอาจอดบริเวณจุดเกิดเหตุที่มีกล้องวงจรปิดอยู่
ก็ไม่คิดว่าเจ้าโจรจะกล้านะครับ
รถคันนี้คุณผ่อนหมดแล้ว
ผมอุตส่าห์เสียเงินเสียทองผ่อนไปแล้วนะครับ

เพราะไม่มีรถขับขี่ไปทำงาน

ทีนี้ก็ต้องมาระวังรถแม่อีกรู้ว่าจะหายอีกนะครับ

สองปีนะครับ ประมาณแปดหมื่นเก้าครับถ้ารวมแล้วมันผ่อนเข้าโฟ
ก็เอามาคืนได้ก็เอามาคืนครับ
หรือไม่ก็จอดทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ครับ
ผมหากันได้อยู่แล้ว เออ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุรายนี้มีลักษณะคล้ายกับคนร้าย

ขโมยรถจักรยานยนต์ที่บริเวณร้านเฟอร์นิเจอร์
ในพื้นที่ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีฮะ
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาตีหนึ่งกว่า
หมายเลขทะเบียน สาม ขอไข่ทอถุง หกสี่สี่ กรุงเทพไป หนึ่ง คัน

ใส่เสื้อลักษณะคล้ายคนงานก่อสร้างแบบนี้

ก่อเหตุในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ